ไทยรัฐทีวีได้นำเสนอกรณีเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
อยู่ทั้งครอบครัวมีอาการอาหารเป็นพิษอย่างรุนแรง
ตาลอย อาเจียน แล้วก็หัวใจเต้นเร็ว แล้วก็หมดสติช็อกเกร็ง
น้ำลายฟูมปากกันไปหมดเลยหลายคนก็มองว่านี่ถูกวางยาหรือเปล่า

คือบ้านนี้เนี่ยนะคะมีสามคนคือมีนางสำเนียง
มีนายสว่างนาพรมแล้วก็มีนางปุ๋ยศรีสมัย
วัยหนึ่งร้อยสามปี นั่งกินข้าวด้วยกันค่ะ ครับ
กับข้าวเนี่ยมีต้มขาไก่แล้วก็มีไข่ต้ม
พอกินไปเสร็จปุ๊บอาการออกเร็วมากเลย
ทั้งใจสั่นตาลอยชักเกร็งน้ำลายฟูมปากนะคะ
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ย ทีมข่าวของเราไปสอบถามนางสำเนียง
แล้วก็นายสว่างนาพรมสองสามีภรรยาก่อน
เพราะว่านางปุ๋ยศรีสมัยวัยหนึ่งร้อยสามปีเนี่ยตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่นะคะ
พักผ่อนอยู่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ นายสว่างเล่าว่าวันเกิดเหตุ
อาการเขาเนี่ยหนักกว่าใครเพื่อนเลยเพราะว่ากินข้าวสวยแล้วก็ต้มขาไก่ไปมากกว่าคนอื่นค่ะ
พอกินเข้าไปได้สักพักหนึ่งอาการออกละตาลายตัวสั่น
ตอนแรกเขาเข้าใจว่าเออสงสัยความดันคงขึ้นเพราะว่าอายุอนามก็ประมาณสักหกสิบปีแล้วนะคะ
ครับ คงจะเป็นความดันแหละเลยให้ภรรยาซึ่งก็คือนางสำเนียงเนี่ย
หยิบยาความดันมาให้หน่อยยังไม่ทันจะได้กินค่ะ
ทนไม่ไหวคืออาการมันแรงมากต้องวิ่งไปเด็ดใบรางจืดที่ริมรั้วหน้าบ้านมากินบรรเทาอาการ
เพราะคิดว่าน่าจะถูกพิษแน่แต่ ก็ไม่ทันนะคะ
คือเคี้ยวไปแล้วแล้วมันไม่ไหวเพราะอาการรุนแรงใบรางจืดยังคาปากอยู่เลยแล้วเขาก็หมดสติคาอยู่ตรงนั้นเลย
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนบอกว่าครอบครัวนี้โดนวางยาพิษแน่ๆเลย เพราะเป็นเหมือนกันหมดเลย ครับ
แต่ทางครอบครัวเองอะทั้งนายนายสว่างแล้วก็นางสำเนียงก็บอกว่า มันไม่น่าจะเป็นการวางยาหรอก
มันน่าจะเป็นสารพิษตกค้างจากข้าวสารมากกว่าหรือไม่ก็จากต้นข้าวกับข้าวเนี่ย
ต้มข่าไก่กับไข่ต้มมันไม่น่าจะมีสารพิษเพราะว่าพืชผักอะเขาทำเขาปลูกมาจากสวนหลังบ้านแบบปลอด
ปลูกเองมันปลอดสารพิษเขาเอามาทำเอง เลยเชื่อว่ามันอาจจะเป็นสารตกค้างจากข้าวสาร ครับ
ทีนี้มีเพื่อนบ้านก็บอกไงว่าแต่ข้าวสารเนี่ยเขาเขาได้รับมานะมีคนให้มา
ก็ไปสืบดูว่าใครให้มาคนให้มาคือนายสมชายซึ่งเป็นญาติกันค่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่าหรือว่านายสมชายวางยาหรือเปล่ามันเลยเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันขึ้นมาค่ะ
ซึ่งทางนางสำเนียงแล้วก็นายสว่างบอกว่ามันไม่น่าจะใช่การวางยาหรอก
แต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบออกมาแล้วเป็นเรื่องของการวางยาจริงแล้วแล้วก็
ก็ให้ตำรวจเขาจัดการก็แล้วกัน
ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วหมดสติ พวกลาอังลากไปนอนไว้ตรงนั้น นอนอันนี้ฟุบไปแล้วคอแข็ง ฟุบไปแล้วหมดสติไปแล้วที่ให้มาหุงข้าวที่ไอ้ชายมาให้ก็ว่าหุงข้าวไอ้ชาย
ในใจผมไม่สงสัยเลยเพราะปีที่แล้วเขาก็ไม่ให้กิน

คิดว่าเขา จงใจตั้งใจไหมจ๊ะ ไม่ไม่คิดเลย
เนี่ยดูจากสีหน้าท่าทางแล้ว
คือเขาไม่ได้คิดจริงคิดว่ามันน่าจะเป็นสารตกค้างนะคะ

คุณยายปุ๋ยก็คือคุณยายปุ๋ยอายุร้อยสามปีที่ก็
โดนไปด้วยเหมือนกันที่นั่งกินข้าวอยู่นะคะ นายสมชายก็บอกว่าอืมเป็นคนเอาข้าวสารไปให้ครอบครัวนางสำเนียงเอง ก็ทำแบบนี้ทุกปีนะเหมือนที่นายสว่างบอกไงว่าเออปีที่แล้วเขาก็เอามาให้ คืออยากให้ญาติได้กินข้าวใหม่ไงก็เลยเอาข้าวไปให้ทีนี้มีประเด็นตรงที่ว่าข้าวถุงที่เอา ครับ อ่า ครับ
ไปให้เนี่ยตอนแรกจริงๆแล้วถุงนั้นเนี่ยเอ่อยังไม่ได้ให้ครอบครัวนี้ เอาไปให้ครอบครัวอดีตภรรยาของตัวเองก่อนเป็นอดีตภรรยาที่มีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็เลิกราแยกกันอยู่ไป ครับ
เอาข้าวไปให้อดีตภรรยาแต่ปรากฏว่าน้องภรรยาเนี่ยไม่พอใจ
เพราะว่าตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยภรรยาก็บอกว่า
โดนนายสมชายทำร้ายร่างกายบ้างละด่าทอบ้างละแสดงอาการ
เหมือนมีอาการทางจิตสุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยเลิกกันออกมา
น้องภรรยาก็เลยไม่ชอบพอเอาข้าวไปให้
น้องเพลงบอกให้เอาไปคืนไม่เอาไม่กินไม่รับ
ภรรยาก็เอาข้าวมาคืนนายสมชายนายสมชายก็เลยเอาข้าวถุงเนี้ย
ไปให้ ต่อกับครอบครัวของนายสว่าง ซึ่งนายสมชายเองนะคะก็ยอมรับว่า ไปให้ต่ออืม
เขามีอาการทางจิตจริงก็ต้องกินยาอยู่ตลอด
แล้วเขาก็เป็นคนเอาข้าวสารไปให้ครอบครัวนางสำเนียงเองนี่แหละเพราะเป็นญาติกัน
อย่างที่บอกมันเสร็จสิ้นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วไง
ก็อยากให้ญาติญาติได้กินข้าวใหม่ก็เอาไปให้ทุกปีนะคะ
ทีนี้เขาเลยบอกว่าเขาไม่มีทางวางยาหรอก
ครอบครัวเดียวกันเป็นญาติกันสายเลือดก็ใกล้กันเดียวกันอยู่แล้ว
จะวางยากันทำไมแต่จุดประเด็นเอาไว้นะบอกว่า
แต่ว่าข้าวถุงนี้อย่างที่บอกมันไปอยู่ที่บ้านอดีตภรรยามาก่อน
แล้วอดีตภรรยาก็เอาข้าวถุงนี้มาคืนเขา
เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบ้านหลังนั้นใส่อะไรลงไปหรือเปล่า
เอาข้าวมาวาง อ๋อไอ้ข้าวถุงที่เมียเอามาวาง
เป็นกระมังเนี่ยเป็นกระมัง เราก็เลยเอาเข้าในกระมังนั้นน่ะ
อ่า ใส่ถุงไปให้ให้ป้าปุ๋ยแนวอินอายุร้อยสามปี เอาใส่ถุง
ข้าฉันเสียใจไงข้าวฉันบริสุทธิ์ที่ไปให้ป้าปุ๋ยอายุร้อยสามปีเนี่ย
แต่เจ๊เอี้ยงเนี่ยแกเอาเห็ดม้ามาจากไหนมาใส่ในต้มยำต้มยำไก่อะ
ไม่ใช่ข้าวข้าวฉันบริสุทธิ์นะไม่ใช่ข้าวฉันมีพิษนะ ไม่ใช่นะ
เมียผมเป็นคนมาวางไว้หน้าบ้านเนี่ยเพราะว่าไอ้โชว์มันไม่ถูกกับฉัน
โทษไอ้สองสองตัวเนี่ยช่วยก็ไอ้โชว์อะ อะมันใส่ยาพิษสิมันใส่มันใส่ไอ้เลเนสสิ ไม่รู้มันมันไม่รู้สิไม่รู้ ทำไมครับผม เอาทำไมเขาต้องใส่ยาครับพี่
คือนายโชว์ที่ถูกอ้างถึงก็คือน้องภรรยาที่บอกว่าไม่ถูกกันแล้วบอกให้เอาข้าวมาคืนนี่แหละ
แต่จริงพอไปสอบถามนายโชนายโชเองก็บอกเหมือนกันนะว่า
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยจะเอาข้าวจะเอาของอะไรมาให้พี่
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาก็ให้ไปสิไม่ได้สนใจเลย

คือเรื่องนี้มันเริ่มขยายขยายเรื่องไปแบบเหมือนบานปลายใหญ่โตนะคะ
ซึ่งทางด้านของคดีเนี่ยนะคะพันตำรวจโทภัยรัตน์หาสิน
รองผู้กำกับการสอบสวนสพพนัสนิคมก็บอกว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยเรียกสอบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
โดยเฉพาะนายสมชายที่ตอนนี้ตกเป็นเป้าใช่ไหม
พนักงานสอบสวนบอกว่าก็ไม่เจอพิรุธอะไรนะ
แต่ว่าตอนที่ไปตรวจสอบที่บ้านของนายสว่างกับนางสำเนียงเนี่ย
เก็บตัวอย่างข้าวสารทั้งเก่าและใหม่มาเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงอาหารที่กินในวันนั้นด้วยรวมถึงภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ด้วย
ส่งให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางทำการตรวจหาสารปนเปื้อน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงแล้ว
โดยใช้เวลาหนึ่งเดือนหรือว่าประมาณสามสิบวันถึงจะรู้ผล
เพราะฉะนั้นอดใจรอกันอีกสักสามสิบวัน
เราจะได้รู้กันว่าสรุปแล้วมันเป็นแค่สารพิษตกค้างจากยาฆ่าแมลงที่ฉีดแรงเกินไป
หรือว่าคดีนี้จะมีเงื่อนงำของการวางยาจริง

มีความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบแน่นอน